คุณผู้ชมครับช่วงนี้แบงค์ปลอมเนี่ยระบาดเยอะนะฮะ
ล่าสุดมีคนโพสต์ภาพแบงค์พันธุ์ลงในโซเชียล
แต่เรายังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันคือแบงค์จริงหรือแบงค์ปลอม

เป็นแบงค์พันธุ์ที่จัดทำขึ้นในสมัยของในหลวงราชการที่เก้า
แต่ลายน้ำกลับเป็นพระสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่สิบ
คำถามคือมันเกิดจากความผิดพลาดในการผลิตแบงค์
หรือตั้งใจปลอมแล้วมันปลอมไม่เนียนหรือเปล่า
เป็นแบงค์พันธุ์ที่ผลิตขึ้นในสมัยรัชกาลที่
เพราะว่าเป็นพระสาธิสลักษณ์ของในหลวงราชการที่เก้า
แต่ลายน้ำข้างกลับเป็นพระสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่สิบ
แล้วหันไปคนละทางกัน
ทุกคนไปดูก็ชะงนสงสัยเอ๊ะมันแบงค์จริงหรือแบงค์ปลอม
บางคนเอ๊ะมันทำผิดมันพิมพ์ผิดหรือยังไง
เพราะว่าก็แบงค์พันธุ์นะคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นแบงค์จริงแล้วทำแบบนี้
มันคือจะกลายเป็นสิ่งมีค่าสำหรับนักสะสมถูกต้อง
ว่ามันจะมีสักกี่ใบเชียวแบงค์พันธุ์แบบนี้
บางคนเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นแบงค์จริงเขายอมจ่ายเอาไปเก็บเอาไว้หลักหมื่นหลักแสน
ก็ยอมจ่ายเพื่อเอาไว้สะสมของเขา แต่ความแปลกคุณผู้ชมก็อย่างที่ผมบอกไปว่า ครับ
ลักษณะของลายน้ำเป็นพระสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่สี่
นะตัวเลขเองมันก็มีความโปร่งแสงเป็นเลขยี่สิบซึ่งไม่ตรงกันกับมูลค่าที่เป็นแบงค์พัน
จึงมองว่าเป็นแบงค์ปลอมหรือเปล่า
ซึ่งเจ้าของคลิปเขาก็ไปเห็นคอมเมนต์ก็เลยอธิบายโต้บอกว่า
ถ้าเป็นการเอาแบงค์ไปซ้อนจริงธนบัตรต้องหนาสิ
อันนี้มันบางมันก็โปร่งแสงจะซ้อนได้อย่างไร
เพื่อให้คลายความสงสัยเราไปสืบค้นข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย
เขาบอกว่าจริงแล้วธนบัตรที่พิมพ์ออกมา
ลักษณะเขาบอกว่าสามารถสังเกตได้
ก็คือว่าธนบัตรทุกฉบับลายน้ำ
กับพระสาธิสลักษณ์บนธนบัตรนั้น
จะต้องหันหน้าไปในทิศทางเดียวกัน
หันซ้ายลายน้ำก็ต้องซ้าย
แต่ฉบับที่เอามาแชร์กันคือหันคนละทาง
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการทำปลอมขึ้นมาหรือเปล่านะฮะ
ขณะที่เพจร้านจำหน่ายเหรียญที่บรรลึกชื่อดัง
ร้านบานันจิเวอรี่ได้โพสต์เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของธนบัตร
ฉบับละหนึ่งพันนะฮะที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบงค์พัน
ซึ่งผลิตในรัชกาลที่เก้าจะมีทั้งหมดหกรุ่น
แต่ไม่มีรุ่นไหนที่ทำขึ้นมาแล้วเป็นลายน้ำของในหลวงรัชกาลที่สิบเลย
ทุกรุ่นจะเป็นราชการเดียวกันทั้ง หน้าแบงค์แล้วก็ในลายน้ำนะครับ

หรือทำขึ้นมาเพื่อความสนุกสนาน
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบหลังอันนี้ผิดกฎหมาย
ถือว่าเป็นการปลอมแปลงดัดแปลงธนบัตรและมีความผิดตามกฎหมาย
ก็คือโทษทั้งจำแล้วก็ปรับนะครับ
นะฮะอันนี้ถ้าเกิดว่าทำปลอมก็อย่าไปหาทำแล้วกัน ครับ